ดูข่าวนี้หน่อยฮะทำไมคนนี้เขาจอดรถแบบนี้ล่ะครับ
ดอมวิเคราะห์หน่อยทำไม คือดูแล้วตั้งใจจะเอาหน้าเข้าแหละ
แต่ว่ายังไงมันไม่พ้นเสาอะดิอ่า
ก็เลยคาอยู่อย่างนั้น คือรถคันนี้ก็ยังป้ายแดงอยู่
นะครับคุณผู้ชมฮะคือเจ้าของคลิปเดินอยู่ที่ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งอะนะ
นะครับเห็นรถเก๋งป้ายแดงคันนี้เอ๊ะทำไมไม่เข้าซองนะครับ
แล้วเอาหัวทิ้มเข้าไปแบบนี้อย่างที่ดอมบอกอะ แปลกอะ
คงจะเอาหน้าเข้าแหละพยายามจะเอาหน้าเข้าแต่ตีวงไม่พ้นป่ะ
นี่ใช่ไหมคะ มีคนคิดเหมือนปุ้ยเหมือนกัน
ว่าน่าจะมือใหม่หรือบางคนบอกว่า
หรือว่ารีบสุดแล้วจริงปวดท้องสุดแล้วจริง
กุญแจปุ๊บไปเลย หรือยังไง

คือข้างหน้าเนี่ย มันเป็นมันเป็นแนวที่รถสามารถจอดขวางได้ไง
ตรงนี้เขาก็จอดขวางกันไม่ได้แล้วสิ
เพราะว่าพี่เขาคาตูดโด่งออกไปแบบนี้
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คือแน่คือพยายามเลี้ยวจะเอาหน้าเข้าแหละ

เขาคงกลัวว่ารถจะโดนเสาแหละ

แค่นี้ละกัน แค่นี้แล้วกันนะฮะแล้วลงรถไปเลย
แค่นี้ละกันแต่ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวรถฉันป้ายแดงนะฮะ